อีกหนึ่งเรื่องที่เราตามมาให้นะคะเมื่อวานนี้เล่าไปแล้วที่ว่าน้องเมียยิงอดีตพี่เขยตายคาบ้านเพราะว่าไปด่าแม่ด้วยถ้อยคำหยาบคายและลักษณะเหมือนแบบ จะเดินเข้าไปทำร้ายแม่เขาเห็นแบบนั้นเขาก็ทะเลาะมีปากเสียงกันแล้วเอาปืนยิง
วันนี้เนี่ยเราลงพื้นที่ไปตามต่อนะคะอุ้ยเกือบจะเกือบจะมีมวยอีกคู่หนึ่งวางแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยตำรวจสภ.บางละมุงเชิญตัวนางพยาวกับนางติ๋มภรรยาของคนตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วน้องชายคนตายอะที่มาทำเรื่องขอรับศพเนี่ยเจอกับนางพยาวเลยตีกันแบบนี้เลยค่ะ
คนแก่มันก็พาไปทำบ้านไม่มีค่าเช่ามันก็จ่าย
มันไม่ดีตรงไหนแล้วยายไปพูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ยายแก่แล้วผมจะบอกให้
อีกอย่างหนึ่งอะเขาไม่เหลือใครแล้วทีเนี้ยไอ้ตัวจะติดคุก เออแล้วเด็กก็ต้องเป็นกำพร้า
ยายแล้วยายจะรับภาระไปเลี้ยงได้ได้ไหมเอาไหมยายต้องเอาไปเลี้ยง ก็ จะเอาจ้ะ
รู้ก็ต้องเอาเอาไปเลี้ยง อ่าต่อไปพวกยายก็ต้องเผชิญชีวิตอย่างนี้
คือยายพยาวนะคะแม่คนก่อเหตุค่ะแล้วก็เป็นอดีตแม่ยายของคนตายค่ะ
คือแล้วยายแกรู้เรื่องไหม ที่ไป ว่ายายเนี่ย อะคือมันมีประเด็นแหละที่เขามาต่อว่า ยายพยาวแบบนี้นะคะ
เราส่งคุณสุชาดาลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ ก็เห็นว่ามีการเก็บของบางส่วนเอาไว้บ้างแล้ว แต่คราบลงคราบเลือดนี่ก็ยังคงเก็บกันไม่หมดนะคะ
เราได้ภาพวงจรปิดก่อนเกิดเหตุมาตอนประมาณสักห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีช่วงเย็นค่ะ
เห็นว่าในโหน่งผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างตู้ผลไม้เข้ามาที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุ เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีปากเสียงกับแม่ยายก็คือคุณยายพยาวแล้วก็น้องชายของภรรยาน้องเมียก็คือในเล็กคนก่อเหตุ
ครับแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ญาติของนายโหน่งเล่าบอกว่าลุงกับเมียทะเลาะกันบ่อย
เป็นปัญหาภายในครอบครัวแต่น้องเมียกับแม่ยายอะแหละ
ชอบเข้ามายุ่งทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายทะเลาะกันทีนี่วุ่นวายกระจายไปหลายคนไปหมดเลย
ทั้งทั้งที่ควรจะปล่อยให้ทั้งสองคนเขาเคลียร์กันเอง นี่เมื่อสองเดือนก่อนลุงก็ไลน์มาบอก
บอกว่าในเล็กน้องเมียเนี่ยถุยน้ำลายใส่ตู้ผลไม้ที่ลุงเอาไว้ขายของต่อหน้าลูกค้า
ก็เลยทะเลาะและชกต่อยกัน หลังจากนั้นก็เลยบาดหมางกันมาตลอด
ถึงขั้นไปแอบซื้อปืนเถื่อนมายิงขู่ลุงมารอบนึงแล้ว หลังเหตุการณ์ถูกยิงขู่เนี่ย
ลุงก็เลยหวาดระแวงมาโดยตลอดแล้วก็ชอบส่งข้อความมาระบายกับเขาเป็นประจำ
แล้วสุดท้ายลุงก็มาถูกยิงตายแบบเนี้ยทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอ้าแต่ว่า
ลุงกับเมียเขาเลิกกันไปแล้วไม่ใช่เห็นแม่คุณยายพยาวก็บอกเลิกกันไปแล้วอะ
แต่ว่าฝ่ายชายไม่ยอมออกไปไหนไงมันก็เลยกลายเป็นแบบกระทบกระทั่งกันหรือเปล่า
นี่เขาบอกโอ้ลุงผมกับเมียเขายังไม่ได้เลิกกันนี่กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ลุงกับเมียเนี่ยก็เห็นลงรูปไปเที่ยวสถานที่ต่าง
ไปพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชายสองคนอยู่ตลอดผมก็งงว่าพอเกิดเหตุ

ยิงเลยพี่ยิงแต่ว่ายิงขึ้นฟ้าประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าก็ไปแจ้งความก็ไม่ไม่
ใช่ตำรวจจับไม่ได้เพราะว่าหาปืนไม่เจอมันเอาปืนไปซ่อนก่อน
มันอาจจะเกี่ยวด้วยไหมว่าทางเมียเองก็เข้าข้างน้อง มันก็เมียนี่แหละเป็นคนแจ้งด้วยพี่
เพราะตอนนั้นเมียยังเข้าข้างลุงอยู่เลย ว่าให้ตำรวจจับมันไปเลย
ให้มันไปดัดนิสัยเรื่องจริงคือเขายังไม่ได้เลิกกัน
ทะเลาะกันแค่วันเดียว แต่เวลาแบบทะเลาะมีปากมีเสียงก็คือน้องเนี่ยแหละจะ
ใช่น้องจะเข้ามายุ่งน้องจะเข้ามายุ่งตลอด
ได้คุยกับภรรยาคนตายอะค่ะ ที่ก็เป็นพี่สาวคนก่อเหตุด้วยนะคะ ครับ
ยืนยันบอกว่าเธอกับในโหน่งคนตายเลิกกันไปแล้ว
แต่ว่าตัวสามีเช่าห้องอยู่ใกล้กันไม่ยอมย้ายออกเพราะเป็นห่วงลูกชายสองคน
คือก่อนหน้านั้นก็ทะเลาะมีปากเสียงกันมาตลอดและเธอเคยถูกสามีทำร้ายร่างกายด้วย
ถึงขั้นไปแจ้งความที่โรงพักก็ทำมาแล้ว ส่วนที่น้องชายมีปัญหาบาดหมางกับสามีเนี่ย
แม่จะไม่มีได้ยังไงก็สามีชอบมาด่าแม่แล้วก็ชอบจะทำร้ายแม่ของเธอ
น้องชายก็ทนไม่ไหวเพราะนั่นก็แม่เขาเหมือนกัน
เลิกแล้วค่ะเลิกตั้งนานแล้วแต่ทีนี้ว่าเขาติดลูกอย่างเดียว
อ่า ติดติดลูกแล้วก็เลยไม่ได้ไปไหน ใช่เขาก็คือเราตกลงกันว่า
คือเราอยู่แค่ลูกแล้วว่าห้องมันใกล้กันเขายังไม่ได้ย้าย อืมไป
และเรื่องที่ทะเลาะกันต้องไปแจ้งความอันนั้นคือเขาทำอะไรเรา
ก็เป็นปัญหาครอบครัวนั่นแหละก็คือทำร้ายร่างกาย
ด้านคุณยายพยาวนะคะแม่ยายของคนตายแล้วก็แม่ของคนก่อเหตุ
ก็ยอมรับว่าลูกชายเป็นคนโมโหร้ายอารมณ์ร้อน
แต่ที่ลูกแม่ทำไปก็เพราะปกป้องแม่ก็ลูกเขยในโหน่งอะครับ
ทำท่าจะเข้ามาทำร้ายแม่แล้วก็ด่าแม่หยาบคล้าย
ลูกชายก็เลยยิงใส่ไปส่วนปืนเนี่ยรู้ว่าลูกซื้อมาไว้ป้องกันตัว
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าลูกชายเนี่ยตั้งใจจะซื้อปืนมาเพื่อมายิงในโหน่ง
แม่ไม่ได้เข้าข้างลูกแม่นะตำรวจเรียกแม่ไปสอบปากคำอะไร
ก็ตอบตำรวจอย่างตรงไปตรงมา
เขาด่าเก่งจ้ะ อ่าเขาปากไม่ดี แล้วเขาให้เงินเราใช้ไหม
ไม่ ไม่ได้ให้เงินใช้ไม่ได้อะไรเลย
แล้วลูกชายเราอะไปเอาปืนมาจากไหนแม่ อันนี้ไม่รู้จ้ะ
แล้วที่เขาบอกว่าลูกเราไปซื้อปืนมาเพื่อที่จะมายิงเขาอะไรอย่างนี้
มันจริงไหม ไม่จริงอะ ไม่ได้เข้าข้างนะจ้ะ
เขาเอาไว้แบบ ป้องกันตัวไว้ป้องกันตัว
อะตำรวจสพบังละมุงก็คุมตัวนายเล็กไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะนะคะ
วันนี้คุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมเจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อตั้งแต่เมื่อวานเลยล่ะ
ก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนค่ะ
ส่วนศพของผู้ตายเนี่ยครอบครัวจะมาติดต่อรับศพวันเสาร์
แล้วก็จะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตะเคียนเตี้ยที่จังหวัดชนบุรีนะคะ